เพราะว่าเป็นนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ
กำลังจะมีอนาคตใหม่และเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวนี้
คุณแม่พอทราบข่าวว่าลูกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

ทำใจไม่ได้ไปดูช่วงนาทีนี้กันหน่อยค่ะ
ดีละ
จันนะ จันเลย
ดีละ

น้ำตาแทบเป็นสายเลือด
นี่คือนางบุญจันทร์คำสิงนอกอายุสี่สิบเก้าปี

คำสิงนอกอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาปีสี่แล้วค่ะคณะวิทยาศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรัมย์คุณแม่ร้องไห้หนักขนาดนี้เพราะว่าทำใจไม่ได้ค่ะ
หลังจากสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวในเหตุการณ์ที่นายประดิษฐ์แดงศรี
ขับรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของลูกสาว
อกจากนี้อุบัติเหตุครั้งนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกถึงสามราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดนี้จุดนี้ก็คือสี่แยกหอสมุทรในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์
โมงเย็นวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวนะคะได้เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
อยู่ในอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษ แล้วก็เป็นจุดที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิต
นางสาวจิราพรด้วยบรรยากาศค่ะโศกเศร้า
ญาติญาติและเพื่อนๆร่วมสถาบันมาร่วมแสดงความเสียใจไม่ขาดสายเลยนะคะ
นายประภาสห้วยไทยสงลุงของผู้ตายเล่าเรื่องที่มันเศร้ามากกว่านี้นะคะ
เกี่ยวกับครอบครัวนี้ก็คือคุณพ่อของผู้ตายทำงานอยู่ที่ไต้หวัน
ผ่านไปแล้วสิบห้าปีทำแบบนี้แล้วก็คุยกับลูกสาวว่าเดี๋ยวหนูเรียนจบ
พ่อจะกลับมาที่เมืองไทยนะพ่ออยู่ไต้หวันนานละสิบห้าปี
หนูเรียนจบปุ๊บพ่อกลับมาเลยแล้วเราจะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน

ใช่ค่ะและเนี่ยสรุปสุดท้ายนะคะ กลับมาก็ไม่ได้เจอลูกแล้วเนี่ยนะคะ
นางสาวจิราพรณตอนนี้วันที่เสียชีวิตนี่นะคะ
เหลืออีกสิบห้าวันเท่านั้นเองจะสิ้นสุดการฝึกงานแล้วก็คือเรียนจบแล้วอะค่ะ
ปีการศึกษานี้อยู่ในขั้นตอนการฝึกงานและเหลืออีกสิบห้าวัน
จะจบจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรัมย์อย่างเป็นทางการ
แล้วก็จะเป็นเสาหลักของครอบครัวต่อไปแต่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
แสดงความเสียใจกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ